ดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์ตายแล้วฟื้นที่ไม่เหมือนข่าวที่เราเคยเล่ามา
คือคุณตาวัยหกสิบสี่ปีจูงหลานสาววัยสี่ขวบข้ามถนน
แล้วมีรถคันหนึ่งขับมาเร็วมากนะคะ
ชนทั้งตาทั้งหลานเนี่ยกระเด็นกระดอนเลย
คุณตาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสกระโหลกแตกสุดท้ายเสียชีวิต

สียใจมากเพราะว่าต้องสูญเสียกันไปแบบไม่ได้ทันตั้งตัว ก็มีการชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยแล้วเห็นคุณเขมสอนบอกว่าถ้าเสียชีวิตผิดธรรมชาติ ต้อง ชันสูตรค่ะ ใช่ใช่ค่ะเป็นเป็นหลักอยู่แล้วทุกกรณี
ถ้าเป็นการเสียชีวิตผิดธรรมชาติจะมีการชนะสูตรพลิกศพ

เรียบร้อยทุกอย่างแล้วในวันที่จะมาตั้งสวดอภิษฐรรม
วันแรกเขาจะต้องมีการรดน้ำใช่ไหมคะ
จังหวะที่วางร่างคุณตาไว้แล้วก็จะมีการรดน้ำ
ปรากฏว่าลูกอะค่ะจับมือแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวอุ่น
แล้วพอจับชีพจรอยู่มันเต้นนะคะ
หัวใจมันยังเต้นอยู่ชีพจรยังเต้นอยู่
ก็เลยไปเอาเครื่องวัดชีพจรมาวัด
แล้วปรากฏว่ามันยังเต้นอยู่จริง
โรงเริงที่สั่งมาเลยบอกเอาไปคืนเลยเอากลับไปเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองสองเก้าทับสอง ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราพอได้รับแจ้งเรื่องราวจากอาสาสมัครมูลนิธิประชาร่วมใจ
เจ้าของบ้านประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิต

ผู้ตายคือในเลื่อนวงจันทร์อายุหกสิบสี่ปีค่ะ
ครอบครัวเนี่ยตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่หน้าบ้านบรรยากาศก็โศกเศร้า
มีการปรับพื้นที่รอบบ้านวางเต็นท์เตรียมจัดโต๊ะเก้าอี้ให้แขกที่จะร่วมไว้อาลัยกัน
ก็สั่งโลงอะไรมาดิบดีเลยนะคะ
สอบถามนายสุวรรณวงจันทร์และนางสาวอรวรรณวงจันทร์ลูกชายกับลูกสาวของในเลื่อน
บอกว่าพ่อเนี่ยมีอาชีพขับรถสองแถวรับจ้าง
พ่ออายุหกสิบสี่แล้วก็จริงแต่พ่อเป็นคนร่างกายแข็งแรงนะ
ทีนี้วันเกิดเหตุค่ะสามมกราคมหนึ่งทุ่ม
นายเลื่อนกับครอบครัวไปร่วมงานแต่งงานในหมู่บ้านเดียวกัน
ทีนี้จังหวะจูงมือหลานสาววัยสี่ขวบข้ามถนนตรงจุดกลับรถใกล้วัดพังสิงห์
ถนนสายนครศรีธรรมราชสงขลา มีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วแบบนี้ค่ะ
แล้วชนตาเลื่อนกับหลานอะตัวลอยแบบนี้เลย
เลื่อนได้รับบาดเจ็บกระโหลกแตกหลานวัยสี่ขวบแขนหัก
กู้ภัยรีบนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แต่ว่าในเลื่อนเสียชีวิตค่ะทีนี้พอในเลื่อนเสียชีวิตแล้ว
ทางโรงพยาบาลเนี่ยแพทย์เขาก็ชนสูตรพลิกศพ
ศพไว้อย่างน้อยสองชั่วโมงแล้วด้วยนะ
ให้แน่ใจว่าอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเนี่ย
หยุดทำงานแล้วจริงถึงให้ครอบครัวนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ลูกก็ต้องเตรียมงานศพกันโทรสั่งลงศพให้ไปส่งที่บ้านนะคะ
ทีนี้จังหวะรดน้ำศพอย่างที่บอก ลูกชายจับมือในเลื่อน
จับแขนแล้วรู้สึกว่า นี่อยู่ห้องเย็นมาสองชั่วโมงแล้วนะ
พ่อยังตัวอุ่นอยู่เลยแล้วหัวใจพ่อเต้น
รีบโทรหากู้ภัยบอกเอาเครื่องมาวัดชีพจรพ่อเดี๋ยวนี้
แล้วบอกร้านเลยพี่เอาลงศพกลับไปเลยพ่อผมไม่ตายแล้ว
กู้ภัยมาถึงก็รีบเอาเครื่องวัดชีพจรมาวัด
ปรากฏว่าไม่มีชีพจรค่ะก็เลยว่าเอ๊ะมันมันผิดปกติหรือเปล่า
ก็เลยทดสอบเครื่องวัดชีพจรลูกสาวของในเลื่อน
ปรากฏว่าเครื่องใช้งานได้ปกติเลยเอ้าขอวัดอีกรอบนึงได้ไหม
เพื่อความแน่ใจเอาเครื่องนี้มาวัดชีพจรในเลื่อนอีกที

ชีพจรพุ่งขึ้นมาร้อยกว่าค่ะ ค่ะ อ่า ก็คือเต้น
อ๋อนี่เขาก็เลยถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานใช่ไหม
ใช่ว่าชีพจรมันพุ่งขึ้นมาเนี่ยร้อยสามสิบสามเห็นไหมอะ
มันพุ่งขึ้นมานั่นคือสัญญาณชีพอะค่ะ
ดีใจมากทุกคนรีบพาในเลื่อนกลับไปโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเลย
หวังใจแล้วแหละพ่อรอดแน่นอนแต่พอไปถึงโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่วัดชีพจรซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้ชีพจรไม่เต้นแล้วนะคะ
วัดกี่ครั้งก็ไม่เต้นอีกแล้วไม่มีปฏิหารเกิดขึ้น
คุณหมอก็ยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่านายเลื่อนเสียชีวิตแล้ว
สุดท้ายเอาให้แน่ใจรอบที่สอง ลูก
พอแน่ใจแล้วก็นำศพในเลื่อนกลับมาที่บ้าน
ต้องโทรให้ร้านเอาลงกลับมาส่งใหม่อีกรอบนึงค่ะ
ตัวถ้าแต่ลูกให้มารดน้ำศพ ประมาณตีหนึ่งเศษ ตีหนึ่งเศษลูกกลับมารดน้ำศพไว้รดน้ำศพตั้งแต่แกฟื้นขึ้นมารับกับลูกเม็ดทุกคน
ที่ฟืนลักษณะที่เราสังเกตเห็นนั่นคือ
จีบตอนอย่างเต้นอยู่เลยก็ ป่าป่ามารัฐมันลืม ไปหารัฐ เออ
มีมูลนิธิมาเช็คชีพจรให้เหรอคะ?

อ่ายังมียังมียังมี
ยังมีลมยังมีชีพจรอยู่
เมื่อคืนก็คือเตรียมหน่วยไม้ได้มาเรียบร้อยแล้วคะ

ซึ่งเขาพอพอชีพจรขึ้นเขาก็ค้นกลับกัน
ด้วยความที่ว่าคนขับเพราะว่ามันก็อาจจะแบบเอามาแล้วมันไม่ดีมันฟืนแล้วอะมันมันมันมีว่างอะเพราะว่าคนขับกันหมดทุกอย่าง